ช่วงนี้มาติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยกับความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองนะฮะ
โอ้โหก็เป็นบรรยากาศที่คึกคักมานะคุณผู้ชม
แต่ว่าการจัดตั้งพักการเมืองให้มันสมบูรณ์ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกคุณผู้ชม
มันจะมีขั้นตอนเยอะแยะมากมายทีเดียวนะฮะ

กติกาของรัฐมนูลอ่านรายละเอียดขวากหนามกับดักของรัฐมนูลครบถ้วนหรือยังครับ
ถ้าอ่านแล้วรู้แล้วแล้วยังจะเดินหน้าตั้งพักการเมืองอยู่
ต้องนับถือว่าคนพวกนี้อึดครับ

การปฏิบัติตามกติกาเงื่อนไขของพักการเมืองไม่ง่ายเลยครับ
รัฐมนูลฉบับของอาจารย์มีชัยนี่แหละ
ดูเหมือนว่าการตั้งพักการเมืองจะง่าย ตั้งสะดวก
แต่ว่าการดำเนินพัก ให้เป็นไปตามกรอบกติกาของรัฐมนูล

เอาง่ายตอนนี้พักการเมืองเก่า
เขามีกติกาว่าต้องให้มาจดแจ้งยืนยันการเป็นสมาชิก
พักไหนที่เคยมีสมาชิกอยู่เท่าไหร่ในอดีต

ถ้าไม่มายื่นความจำนงแล้วไม่จ่ายเงิน
ก็แปลว่าหมดสมาชิกภาพของความเป็นสมาชิกพักการเมืองนั้น

ในที่สุดผ่านวันที่สามสิบเมษาไปปรากฏว่า
พักประชาธิปัตย์เคยมีสมาชิกอยู่
ห้าแสน เหลือแสนกว่ามั้งครับ
ของพักเพื่อไทยเคยมีหลักแสน

พักชาติไทยพัฒนา

การเป็นสมาชิกพักการเมืองหรือการมีสมาชิกมาก
ไม่ได้แปลว่าจะมีคะแนนในตู้หีบเลือกตั้งมาก

เลือกตั้งกันครั้งก่อนก่อนเพื่อไทยก็ชนะ
ไม่จำเป็นแต่มันจำเป็นตรงนี้ครับ

พักการเมืองจะต้องมีสมาชิกขั้นต่ำเท่าไหร่
ถึงจะดำเนินงานทางการเมืองได้
รัฐมนูลเขากำหนดไว้เช่น

พักการเมืองจะส่งใครไปลงในเขตไหน

กรรมการร่างรัฐมนูลบอกว่า

กำหนดเลย คนนี้ลงเขตนั้นคนนั้นลงเขตนี้

คนที่เขาไม่อยากให้ลงเอาได้ลง
แต่ว่าเนื่องจากคนศรัทธาต่อพัก
เขาก็ไปกาคะแนนให้
คนร่างรัฐมนูลบอกแบบนี้
ชาวบ้านเขาไม่มีส่วนร่วม

ก่อนพักจะส่งใครลงเลือกตั้ง

ให้ไปสอบถามให้ประชาชน
ลงประชามติลงคะแนนเสียงกันก่อนว่า
ในจำนวนคนเก้าคนสิบคนเนี่ย
คนในท้องที่ในพื้นถิ่นนั้น

สมัครเป็นผู้แทนในนามพัก

พักต้องส่งคนนั้นนะครับ

มีสิทธิ์ที่จะมาโหวตอย่างนี้ได้

แล้วคนที่จะมาเป็นสมาชิกพัก

คนเขาก็บอกเอ๊ะอยู่ดี
ไปเป็นสมาชิกพักการเมือง

แต่เขาตั้งคำถามว่าทำไมฉันต้องจ่ายตังค์

พักจัดการออกเงินให้แทนหนึ่งร้อยบาท

คนร่างรัฐมนูลเขาก็รู้แก่วครับ

พักเกิดเอาเงินไปให้แทนเนี่ย

ทำไมสองล้านกว่าของประชาธิปัตย

จะต้องมีสมาชิกเท่าไหร่ล่ะครับ ขั้นต่ำเอาอย่างนี้ที่จริงมันมีรายละเอียด
ว่าในบทเฉพาะการเขียนไว้ยังไงใน

ต้องเอาคนเคลื่อนย้ายไปลงแทนกันได้ไหม

ต้องมีสมาชิกอย่างน้อยหนึ่งร้อยคน
เพื่อที่จะไปเลือก
ให้มีกรรมการบริหาร
พักในจังหวัดนั้น

เพราะคนที่เป็นสมาชิก

แล้วเป็นอยู่แล้วพักหนึ่งไปอีกพักหนึ่ง

นี่ถ้าไม่ได้จังหวัดละหนึ่งร้อยคน

ในจังหวัดนั้นเขตนั้นก็ลงไม่ได้

แต่ว่าในรัฐมนูลฉบับใหม่

หนึ่งใบแล้วก็เลือกทั้งสอสอเขตและ
บัญชีรายชื่อรวมกันเนี่ย อันเนี้ยมันทำให้ทุกพรรค
พยายามจะต้องส่งให้ครบทุกเขต เพราะถึงคะแนนสอสอเขตไม่ได้
แต่อย่างน้อยก็เก็บคะแนน ที่เขากาให้พักเนี่ย
มาตุนไว้ตุนไว้ตุนไว้แล้วไปคำนวณออกมา
เป็นสอสอระบบบัญชีรายชื่อ ตอนนี้
ตอนนี้แต่ละพักก็กำลังปวดหัวอยู่ว่า
จะไปหาสมาชิกมาจากไหนโดยเฉพาะพักใหม่
กำลังปวดหัวกันอยู่เลยล่ะครับ ว่าจะไปหามาจากไหน
จะไประดมมาจากไหนจะไปจูงมือใครมามาสมัคร
อันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ผมถึงบอกว่า
เรื่องนี้ก็เป็นปัญหาหนักอก สำหรับพรรคการเมือง
หนักอกทั้งพักการเมืองเก่าและหนักอกทั้งพักการเมืองใหม่
พอกันเลยครับ ผมถึงบอกว่าเอ๊ะ คนที่ไปจดแจ้งตั้งพรรคการเมือง
รู้หรือยังล่ะ ว่ารัฐมนูลฉบับนี้วางกับดัก
หลุมพลางไว้แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นยังไง
ถ้าไม่ศึกษาให้ละเอียดเอาก็ละแห่เฮโลสารพากันไปตั้งพัก
แต่ว่ามาถึงวันนี้ต่างคนต่างกุมขมับกันอยู่
เรื่องหาสมาชิกเพราะจะต้องไปมีความจำเป็น

ส่งสอสอลงไม่ได้ก็ตัดสิทธิ์ตัดโอกาส
ที่จะได้ คะแนนของพรรค ในจังหวัดนั้น ในเขตนั้น
ตอนนี้ก็เลยได้ยินล่าสุดเมื่อวาน
คุณนิกรจำนงเป็นข่าวแล้วได้คุยกับผม

อยากให้ผลเอกประยุทธ์ใช้มาตราสี่สิบ
ในการเลือกตั้งคราวหน้าออกไปก่อน
แต่ว่าถ้าจะบอกว่า
ถ้าอย่างนั้นต้องแก้โน่นแก้นี่
แล้วจะทำให้การเลือกตั้งต้องยืดออกไปอีก
คุณนิกรบอกอ้าวถ้าอย่างนั้นไม่เอาไม่เอา
ไม่ยอมที่จะให้ยืดเวลาออกไป
เพื่อแลกกับการที่จะมาแก้กฎหมาย
แต่ตอนนี้ที่เห็นเห็นชัดก็คือว่า
นี่แหละครับรัฐมนูลมีชัยแผลงฤทธิ์
พักการเมืองเกิดง่ายแต่อยู่ยากครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้ของวันเสาร์นี้

เวลาประมาณนี้พบกันวันเสาร์ละหนึ่งครั้ง

วันนี้เวลาหมดกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ